มีผู้ชายสองคนเนี่ยบุกมาที่บ้าน
แล้วมีการล็อกคอลูกชายวัยสิบห้า
ผู้เป็นพ่อเห็นแบบนั้นเอาปืนมามายิงสวนไปค่ะ

ทีนี้พ่อน่ะไม่ได้หนีไปไหนนะมอบตัวกับตำรวจเลย

คุณตำรวจฟังเถอะพ่อหนูเนี่ยโดนเขาทำก่อน
ผู้ชายสองคนนั้นเข้ามาต่อยพ่อหนูก่อน

คือลูกสองคนบอกพ่อไม่ได้ตั้งใจพ่อจะช่วยลูก

เขาบอกว่าถ้าให้ผู้ชายนั้นมาก่อเหตุกับผมนะ
เคยมาก่อเหตุกับผมแหละ ผมไม่ว่าอะไรเลย ใช่เคย
นี่มาทำกับลูกผม ทำกับลูกผมผมยอมไม่ได้
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยนี่คือนายสมเกียจนะคะผู้เป็นพ่อ
นายสมเกียจวัยเกษตรกรอายุห้าสิบสี่ปี
ก็ไปมอบตัวกับตำรวจที่สพนฉางเลย
บอกกับตำรวจตำรวจครับผมนี่แหละยิงสองคนนั้นเอง
สองคนไหนนายดาวรุ่งนรสิงห์ค่ะ

แล้วตัวนายสมเกียจเนี่ยนะคนที่เป็นคนยิงน่ะ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เคยโดนในรุ้งกับในเจ๋งเนี่ย
จับตัวเขาไปซ้อมจนผมเจ็บที่หน้า
แล้วผมก็โดนสองคนนั้นพูดจาเยาะเย้ยถากถางตลอดเลย
มาล่าสุดเนี้ยสองคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
บุกเข้ามาในบ้านผมที่หนองฉางอุทัยธานี
แล้วมาทำร้ายลูกผมจับลูกชายวัยสิบห้าปีของผมล็อกคอ
แล้วก็มาต่อยผมอีกผมไม่ทนวิ่งไปเอาปืนเก้ามอมอ
ไทยประดิษฐ์ที่ซ่อนไว้ในบ้านนะคะออกไปไล่ยิงในรุ้ง
แล้วก็ในเจ๋งสองนัดจริงยิงอีกนัดหนึ่งด้วยนะ
นัดที่สาม แต่ว่านัดนั้นมันขัดลำกล้องครับ
ทั้งสองคนวิ่งหนีลงทุ่งนาหายไปในความมืดเลย
แล้วตัวนายสมเกียจเองก็ไม่ได้หนีค่ะ
ไปตรงเส้นคลองทัพสะเหลา ที่อำเภอหนองฉาง
แล้วเอาปืนนั้นไปโยนทิ้งอยู่ตรงคลองระบายน้ำ
ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ของสองคนนั้นเนี่ยก็จอดทิ้งไว้
น้ำมันมันหมดแล้วทิ้งเอาไว้แบบนี้เดี๋ยวลองฟังนายสมเกียรติหน่อยค่ะ
มันวิ่งเข้าไปในบ้านน่ะไปล็อกลูกฉายผมเลยอ๋ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

ทีนี้หลังจากที่นายสมเกียจเขาบอกว่าเขาเอาปืนไปทิ้งตรงตรงคลองระบายน้ำใช่ไหม
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำกำลังไปค้นหาปืนสิแต่ตอนที่ไปค้นหานะนะไม่เจอปืนค่ะ
แล้วระหว่างนั้นน่ะเมียของนายสมเกียรติก็คือนางสุกัญญาพวงแช่มมากับลูกชายอายุสิบห้าที่โดนล็อกคอ
แล้วมีลูกสาวสิบขวบมาด้วยค่ะบอกว่าเนี่ยขอมาพบพ่อหน่อย
แล้วก็บอกกับตำรวจนะว่าคุณตำรวจพ่อหนูทำไปเพราะปกป้องคนในครอบครัวปกป้องพี่ชายหนู
แล้วหนูพ่อหนูโดนลุงลุ้งกับลุงเจ๋งเขาบุกมาทำร้าย

ถูกลุงทั้งสองคนมาทำพ่อหนูก่อน ใช่ค่ะแล้วถามว่าทั้งสองคนล่ะอะที่โดนยิงไปเป็นยังไงบ้างในรุ้งเนี่ยนะคะ ขอคุณตำรวจเห็นใจพ่อหนูหน่อย ครับ

ขวาตอนนี้แพทย์ดูแลอยู่
ส่วนในเจ๋งเนี่ยตำรวจคุมตัวเอาไว้ได้แล้วค่ะแล้วก็ตัวนายสมเกียรติเดี๋ยวตำรวจจะต้องมีการสอบหาข้อเท็จจริงแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ ครับ